ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ต่อฮะเราก็ตามจนเจอบุคคลต้นเรื่องเหมือนกันที่ลงคลิปเอาไว้
เขาเป็น ชายหนุ่มที่อยู่ที่อุดรธานีนะฮะหลังจากที่เขาได้ถ่ายภาพถ่ายคลิป
ไม่อยากจะดูภาพเลยพูดจริง
แล้วเห็นข่าวนี้ตอนกำลังกินข้าวด้วยนะตัวดิฉันเนี่ย ห้าสิบห้าเวลากำลังดี
นึกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวราเมงอะไรสักอย่าง
บางคนกำลังนั่งกินสปาเกตตี้ไปด้วยเนี่ย มักกะโรนีอะไรทั้งหลาย โอ้โหพญาตัวตืด
ค่ะนี่ของจริงนะ ใช่อืมเอ๊ะคลิปเขามีเสียงไหม อ่าลองลองฟังลองดูหน่อย
นี่คุณมาสอนเห็นไหมมันกำลังเลื้อยอืดขึ้นมาเห็นไหมนะ
กระดึ๊บกระดึ๊บอยู่เลยค่ะยังไม่ตายค่ะ ยืดตัวเนี่ยโอ้โห
นี่เป็นคลิปวีดีโอที่ผู้ชายคนหนึ่งถ่ายไว้นะครับแล้วก็ได้เอามาเผยแพร่นะฮะ
ตัวนี้มันคือพญาติตัวตืดนะครับเยอะด้วยนะฮะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อตากล้องซิ่งโพสต์เอาไว้ บอกว่าเนี่ยเป็นพญาติตัวตืดที่ได้มาจากโถชักโครกของเขา
แล้วก็มีข้อความระบุเอาไว้นะฮะ ขออนุญาตหน่อยเพื่อให้ได้อารมณ์
เขาเขียนข้อความบอกว่า อะไรมาอยู่ในตัวกูวะเนี่ย คนเข้ามาแสดงความเห็นเยอะ นะ อืม
ก๋วยเตี๋ยวราเมงอะไรก็บ้างแต่บางคนก็บอกโอ้พญาติตัวตืดนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีตามหาจนเจอนะครับเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์
นายกฤษดาราชประชุมอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวตะบนบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
คนนี้ฮะเขาเล่าให้เราฟังว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเขาเพิ่งไปผ่าตัดไส้ติ่งมาเมื่อวันที่สองธันวาคม
นี่เห็นไหมเนี่ยแผลยังไม่ได้ตัดไหมเลยนี่แล้วเมื่อสองวันที่ผ่านมาท้องเสีย
ก็ถ่ายท้องติดติดกันมาสองวันแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยหนักสุดถ่ายคืนเดียว สามสี่ รอบ
เช้าวันนี้ถ่ายอีกรอบนึงอ่าพอถ่ายรอบนึงแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปฟังคุณกฤษดานะครับ
พอพอถ่ายปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนเหมือนเราถ่ายไม่หมด เหมือนมันมีอะไรค้างอยู่ พอเห็น พอเรา ลุกขึ้นเพื่อที่จะสังเกตอุจจาระเราว่ามันผิดปกติไหมมีมูกเลือดไหมอะไรไหมที่จากการที่ผ่าตัดมา กลับกลายว่า เราก็เห็นไอ้เจ้าสิ่งเนี้ย มันห้อยอยู่ ผมก็เลย เฮ้ยตกใจ นึกว่าเฮ้ยหมอลืมอะไรไว้ในท้องหรือเปล่า
เราก็จับออกมาแล้วก็เอามาดู
ซึ่งตอนจับมาทีแรกคือเราเราไม่ได้นึกถึงว่ามันเป็นพญาติ
เพราะว่าตอนที่เราจับเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลย
รู้สึกแต่ว่ามันเหมือนมันเหมือนยางยืด

ผมก็เลยถ่ายรูปส่งไปให้เขาดู
เขาถึงได้บอกว่าเฮ้ยนี่มันพญาติตัวตืด
ซึ่งเอ้าย่าสตือเหรอมันมันไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตอะ
แล้วผมก็ไปวางไว้บนฝาชักโครกที่ผมมีคลิปนะฮะ
สรุปก็คือมันยังจึ๊กจึ๊กยักอยู่เลย มันยังเคลื่อนไหวอยู่
โอ้โหตายแล้วแล้ว อะไรวะเนี่ยมันมาอยู่ในตัวกูยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนที่เขาเจอเนี่ยเขาเอาขึ้นมาอย่างไรคุณเขมสอน อืมเขาบอกเขาท้องเสียนี่
ไม่รู้เหมือนกันอะแล้วไม่เหลือแต่พญาติอะ เขาก็คงเอาขึ้นมา

ว่าว่ามันเออเป็นสีปกติไหมมีอะไรแปลกปลอมมาหรือเปล่าเนี่ย
เขาเจอเขาก็เลยเอามาเตือนกันนะฮะ
คุณกิจสดาบอกว่าก็ยอมรับแล้วว่าพอเห็นแล้วขนลุกขยะแขยงนะ
แต่ก็เนี่ยฮะก็ต้องเอามาเตือนหน่อย
เขาเชื่อว่าเกิดจากการที่ไปกินอาหารประเภทสุกดิบ
คือตัวเองเนี่ยเป็นคนภาคกลาง แต่มาเป็นลูกเขยของภาคอีสาน
เป็นเขยอีสาน เขยอีสานเขยของคนอุดร
ก็ปกติก็จะทานอาหารสุกปกติแต่พอมาอยู่ที่นี่ก็มีบ้าง
ก้อยพวกลาบอะไรพวกนี้นะฮะลาบเนื้อลาบดิบอาหารสุกดิบ
ก็เลยเชื่อว่าอาจจะมาจากเนี่ยอาหารที่ทาน
แต่เขาบอกว่าตอนนี้ยังระแวงอยู่ค่ะไม่รู้ว่ามันยังหลงเหลืออยู่ในตัวหรือเปล่าค่ะ
คุณพี่ท่านนี้เขาบอกว่ากำลังจะไปซื้อยาถ่ายมากินให้ถ่ายออกมาให้หมด
เผื่อมีอีกแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งมาให้คุณภาคภูมิ เอาละคะ ไม่ไม่แล้วพอแล้วฮะ
ทราบเรื่องแล้วฮะทราบเรื่องแล้วฮะ พอแล้วครับ พอนะ